คุณผู้ชมคะตอนนี้เก้าจังหวัดนะคะในพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากฝนยังตกหนักต่อเนื่องนะคะตอนนี้ความหวังของพี่น้องชาวใต้เขาบอกว่าอยากจะให้ฝนหยุด ถ้าฝนหยุดเนี่ยสถานการณ์อาจจะคลี่คลายตอนนี้นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะระดับ ครับ

ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้แล้วซึ่งชาวบ้านที่อยู่บ้านหลังนี้นะคะก็ได้อบพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพของผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะคะที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันที่บ้านที่สามารถอยู่ได้ก็คือเป็นบ้านสองชั้นด้วยกันเดี๋ยวขยับเรือไปอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าต้องใช้อ่าระยะนิดนึง คุณพี่คะอยู่บ้านไหมคะพี่คะ

มีไหมหรือว่าเราถูกปิดตายอยู่ในนี้เลย ไม่มีค่ะถูกปิดตายแต่มีเรือสำรองของเองอยู่ค่ะ อืมถามถึงความรู้สึกหน่อยค่ะเราอยู่ที่เนี่ยน้ำท่วมมาขนาดเนี้ยคือหนักที่สุดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ หนักมากเลยค่ะ ปีก่อนๆหนักแบบนี้ไหมคะพี่ ก็มีแบบนี้แต่ว่ามันไม่เร็วกว่าไม่เร็วเหมือนครั้งนี้ค่ะ อืม ค่ะแล้วคือจากที่ดิฉันได้คุยคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
นะคะก็บอกค่ะว่า เมื่อ น้ำไหลเข้ามาเนี่ยบางบ้านก็ไม่สามารถเก็บข้าวของไว้ได้ทันซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาดิฉันก็ได้ลงพื้นที่คุยกับคุณเล็กนะคะฝันเด่นแล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่แปดซึ่งก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีน้ำท่วมสูงแบบนี้เช่นกันแต่พื้นที่นั้นเนี่ยยังไม่มีใครเข้าไปในพื้นที่
ใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันท่านได้นำเรือท้องแบน ขนน้ำดื่มนมไปถวายพระสงฆ์ร่วมกับดิฉันด้วยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในวัดนี้ก็จะมีพระสงฆ์เจ็ดรูปแม่ชีสามคนค่ะ ที่อยู่ในวัดหลักช้าง หมู่ที่แปดตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางนะคะ หลังจากที่ไม่สามารถออกมาบิณฑบาตได้ เพราะว่าระดับน้ำท่วมสูงไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ด้วย ต้องใช้ชีวิต
อยู่อย่างยากลำบาก ซึ่งวันนี้คุณเล็กและทีมงานได้นำอาหารนะคะปรุงสุก สี่ร้อยถึงห้าร้อย กล่องไปแจกจ่ายชาวบ้าน ซึ่งก็จะมีคนที่เป็นตัวกลางที่จะกระจายข้าวของไปให้ชาวบ้านอื่นๆด้วยค่ะเผื่อหากไม่ทั่วถึง และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่หมู่บ้านโคกมันนะคะหมู่ที่สี่ตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงรายงานค่ะ